ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเขามีคลิปเป็นหลักฐานค่ะ

คือคนโพสต์เนี่ยเขาเป็นผู้หญิงนะคะอายุ๒๒
เขาบอกว่าไม่ได้อยากดัง

เขานั่งรถตู้สายรังสิตนครนายก
แล้วก็มีผู้ชายคนนึงลวนลามเธอเอามือมาลูบที่ก้นมาจับก้น

ใช่เธอก็เลยโวยวายถอดรองเท้าฟาดหลังผู้ชายคนนี้เลยนะ

ใช่แล้วก็ตะโกนบอกให้จอดรถจอดรถให้ผู้ชายคนนี้ลงไปจากรถ

ป้าจอดเลย
ป้าจอดจอดเลยค่ะให้มันลงเดี๋ยวนี้เลย
ให้มันลงเลย หืมหืมมึงลงไปเลย มึงลงไปเลย
จอดจอดเลยค่ะ

ป้าอยู่ จอดเลยค่ะให้คน

ทำอย่างนี้ได้ยังไงอะมันลวนลามหนูอะ อะไรวะยังไม่รู้เรื่อง

เธอแปลกตั้งแต่แรกแล้วเธอสังเกตเห็น

ชอบเอามือมาโดนมาลูบที่ก้น
มาจับเลยอะแล้วก็เอามือไปดม

ก็เลยเนี่ยจัดการแบบนี้ทั้งด่าทั้งถอดรองเท้าตีแล้วเธอบอกว่าดูเธอแต่งตัวสิ เธอก็ไม่ได้แต่งตัวล่อแหลมอะไรนะใส่เสื้อยืดใส่กางเกงขายาวเสื้อก็แขนยาวด้วย ครับ
แต่ยังทำกันแบบเนี้ยในรถโดยสารสาธารณะแบบเนี้ย ก็ตัวผู้ชายนี่ก็ยังมีพูดนะบอกไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ไงยังปฏิเสธ ก็มีผู้โดยสารคนอื่นเขาถ่ายคลิปเอาไว้ ค่ะ
คนเห็นคลิปบางคนบอกโอ้โหดีอย่างเงี้ยอืมต้องเอาอย่างเงี้แหละมันต้องเจอคนแบบนี้ใช่อ่า
ทีมข่าวก็เลยติดต่อกับเจ้าของเฟซบุ๊กนะคะ นางสาววรีพรทองประสาทหรือน้องกรีนอายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ
ครับ ก็ไปคุยกับน้องกรีนมาน้องกรีนเล่าให้ฟังว่าไปทำธุระที่คลองหนึ่งปฐุมธานี
แล้วก็ขึ้นรถตู้รังสิตนครนายกจะกลับบ้านที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
จังหวะที่กำลังขึ้นรถตู้เดินผ่านผู้ชายที่นั่งอยู่เบาะแถวที่สอง
กรีนบอกว่ารู้สึกเหมือนอะไรมาโดนตัวค่ะแต่ก็ไม่เอกใจอะไร
ว่าไปโดนของโดนอะไรแบบเนี้ยจนเธอก็มานั่งที่แถวที่สาม
สังเกตเห็นผู้หญิงคนนึง นั่งแถวที่สองเหมือนกันกับผู้ชายคนนี้นะคะ
นั่งติดกระจกนั่งข้างกับผู้ชายที่ก่อเหตุเนี่ยแล้วผู้หญิงคนนี้พยายามเบียงตัวออก
เบี่ยงตัวออกเบี่ยงตัวออกน้องกรีนบอกว่าเอ๊ะเขาเป็นแฟนกันหรือเปล่า
เห็นนั่งใกล้กันตอนแรกนึกว่าเป็นแฟนกันแต่สุดท้ายเนี่ยเธอรู้เลยว่าอ๋อ
ไม่ใช่แฟนกันแน่เพราะผู้ชายคนนี้ พูดจาลวนลามเธอด้วย
เธอก็เลยเรียกให้ผู้หญิงคนที่นั่งใกล้ผู้ชายคนที่ก่อเหตุเนี่ยค่ะ
ย้ายมานั่งกับเธอที่เบาะหลังแต่ผู้ชายคนที่ก่อเหตุก็ยังไม่หยุด
ยังพยายามลวนลามเธอซึ่งย้ายมานั่งเบาะหลังกันแล้วนะ
ผู้หญิงอยู่ข้างหลังนะ ยังจะตามมาลวนลามเขาอีกอะ ยังจะตามอีกเหรอ โอ้โห
พยายามเอามือค่ะมาโดนที่ตัวหนูแต่ก็ไม่ถึงนะ
แต่ก็พยายามแบบเหมือนบิดขี้เกียจอะไรอย่างนี้เออพยายามมาโดนตัวหนู
หนูก็ก่อนที่จะแบบมีเรื่องอะไรอย่างนี้หนูก็ว่าเขาไปแล้วรอบนึงว่า
มองอะไรนักหนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบแล้วเขาก็ยังไม่หยุด
แล้วหนูเขาก็มองอีกเขาก็ไม่หยุดเนอะแล้วหนูก็แบบว่า
ย้ายย้ายที่มานั่งอีกฝั่งหนึ่งทีนี้เขาก็ย้ายเหมือนกัน
เขาก็ย้ายมาตรงฝั่งประตูที่มีเบาะเดียวอะเขาก็มองหนูอีกมองแบบ
เขาน่ากลัวค่ะพี่จนหนูกลัวเองอะเออแล้วหนูก็ทนไม่ไหว
เนาะหนูก็เลยว่าก็ฟาดเลยก็ตีเลยเอาจริงๆนะพี่
หนูแค่ตกใจตอนแรกว่าเฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วยเหรอ
แต่หนูคิดว่าถ้ามันทำกับหนูขนาดนี้หนูไม่ยอม
เออมันพยายามเนอะทำบิดขี้เกียจบ้าง
คือจะเอามือไปโดนผู้หญิง เขาให้ได้ อะดูดิ โอ้ โห
ความพยายามเป็นเลิศจริงจริง โอ้โหเธอก็บอกว่าเนี่ย
เธอแต่งตัวแบบเรียบร้อยนะครับ หลังจากเกิดเหตุการณ์เนี้ย

ต้องระมัดระวังตัวมากยิ่งขึ้นเนอะเพราะว่า

คุณพ่อบุญส่งทองประสาทก็บอกว่า

ตกใจมากนะเป็นห่วงลูกค่ะ

ต่อไปนี้ต้องระวังตัวมากยิ่งขึ้น

ไปไหนก็ระวังตัวเอานะ
เพราะบางทีก็ไม่มีใครช่วยเราได้
คนสมัยนี้ไม่ว่าจะแต่งตัวยังไง
แบบมันเป็นเหมือนโรคจิตไปแล้วอะค่ะ

แบบ ล่อหน้าล่อตา

ตั้งสติอย่าไปกลัว

สายนครนายกกรุงเทพนะครับ
นายอาชวินกิติเกษมโพคินนะครับ

สายนครนายกกรุงเทพมานานกว่าเจ็ดปีแล้วพอ

ผู้โดยสารควรบอกคนขับให้จอดรถ
เพื่อไล่ชายโรคจิตลงไป

เพื่อให้ตำรวจดำเนินคดีได้
ก็จะต้องจอดรถละถามแล้วว่าเหตุการณ์มันเป็นอะไรเขาทำอะไร ใช่ไหม เราก็ต้องถามผู้เสียหายด้วยว่าอ่าถ้าอย่างเงี้ย เขาจะยอมไหมถ้าไม่ยอม ขั้นแรกเราก็ต้องเอาตัวผู้ชายคนเนี้ยเอาไว้ก่อนถ้าเป็นผมนะผมจะเอาตัวผู้ชายคนนี้ไว้ก่อนถ้าเขาไม่ยอมปุ๊บอ่าเขาจะเอายังไงอะเขาจะแจ้งความใช่ไหมอาจจะแจ้งความก็ทั้งหมดก็ต้องไปที่โรงพัก ขณะที่นางกฤษณาพานุเวศ

บอกว่าตอนนี้ได้ส่งเจ้าหน้าที่ขนส่ง
นครนายกไปตรวจสอบ

เรื่องต้นทราบว่ารถตู้เป็นของใคร
และใครเป็นคนขับขี่ในวันนั้นแล้ว

อกจากนี้ทางขนส่งจังหวัดนครนายก

หากมีเรื่องเสียหายเป็นคดีอาญา

จะดำเนินการได้ก็ขอให้
ส่งให้ตำรวจดำเนินคดีนะครับ

มีพฤติกรรมอย่างนี้มาหลายครั้งหรือเปล่า
นะคะ อ่าที่จริงแล้วอะ

ประสงค์จะดำเนินการตามกฎหมาย

ถ้าประสงค์จะดำเนินการก็ช่วย
ให้ถูกต้องเพราะเป็นคดีอาญานะคะแต่ว่านี้เราพลาดไป
ซึ่งทางขนส่งก็จะมีมาตรการในการให้ความรู้ผู้ประกอบการ
ขอความร่วมมือถ้าเกิดการผิดพลาดเสียหาย
ในเรื่องคดีอาญาเกินอำนาจหน้าที่ที่ขนส่งจะทำได้
ก็ขอให้ส่งให้ตำรวจดำเนินการค่ะ
ก็น้องกรีนผู้โพสต์ก็บอกว่าขออภัยถ้าคลิปนี้
ทำให้คนเห็นแล้วไม่สบายใจหาว่าเธอทำรุนแรงเกินไปหรือเปล่า
อะไรแบบนี้เธอบอกว่าไม่ได้อยากดังนะ
แค่ตั้งใจจะเตือนภัยแล้วก็ณจังหวะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ใจคิดอย่างเดียวเลยว่าเอามันลงไปจากรถเถอะ

คือไม่รุนแรงเกินไปหรอกฮะต้อง

เพียงแต่ว่าแหม่เสียดายถ้าเห็นหน้าซะหน่อยนะ
จะได้ตามตัวเจอว่าเออเป็นใครที่ไหนยังไงนะคะ